พลิเคชัน ไลน์ นะคะเมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันเยอะพอสม

ใช่โอ้โหบอกว่าส่งเกินหนึ่งข้อความต่อไปนี้
ฉันจะต้องเสียเงินค่าส่งสติ๊กเกอร์ส่งไลน์แล้วเหรอ
ปรากฏตรวจสอบแล้วไม่ใช่เรื่องจริงนะคะไลน์ประเทศไทยชี้แจงออกมาแล้ว
นั่นก็คือเป็นหนึ่งในบริการของ ไลน์ แอดนั่นเอง
นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใช้งาน ไลน์ ทั่วไปแอปพลิเคชันแชทไลน์
ยังใช้งานได้ฟรีตามปกตินะคะ
ทางไลน์ประเทศไทยยืนยันว่าไม่มีนโยบายเก็บค่าบริการผู้ใช้งานไลน์ส่วนบุคคลนะคะ
ตามที่มีการแชร์ข้อความในโลกออนไลน์
ยืนยันว่าผู้ใช้งานยังสามารถใช้งาน ไลน์ ได้ฟรีตามปกติค่ะ
เพราะเมื่อวานมีการแชร์กันบอกว่าหากคุยไลน์ชัดไลน์พันข้อความ

ใช่บอกว่าจะเก็บเจ็ดร้อยอะไรแบบนี้แหละคนจริงหรือ

ธรรมดาผมว่าแต่ละคนน่าจะเกินพันข้อความนะ

เป็นบริการสื่อสารรูปแบบใหม่แยกออกมาจากไลน์ส่วนบุคคล
หรือว่าบัญชีผู้ใช้งานอย่างเป็นทางการนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเป็นสำหรับรายย่อยก็คือแพ็คเกจจะถูกกว่า

ก็ต้องไปหาทางโปรโมทกันออกไปเองนะคะ
ซึ่งก็มี สอง แพ็กเกจสำหรับ ไลน์ แอดนะคะคือแพ็กเกจทั่วไป
สามารถใช้งานได้ฟรีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
แล้วก็จำกัดการใช้งาน หนึ่งพัน ข้อความต่อเดือนนะคะ
เขาก็จะนับแบบสมมุติส่งหาเรามีเพื่อนอยู่พันคน

กรณีที่เราส่งข้อความเยอะต่อเดือนนะคะ
แพ็กเกจพรีเมียมของ ไอ ดี เนี่ยคิดค่าบริการปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ถ้าอยากได้เป็นแอดสืบสกุลอย่างนี้ค่ะ
คุณก็จะต้องเสีย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี เพื่อคนจำคุณได้ง่ายขึ้น อ๋ อ อะ
ก็ขอให้ผู้ใช้งานเนี่ยอย่าหลงเชื่อ

ถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องอย่างผมเอง
ก็จะไม่รู้พอส่งต่อข้อความแบบนี้มาไม่ได้ตรวจสอบ

ดังนั้นต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนอย่างที่น้องเฟื่องเขาตรวจสอบให้นะครับ
ไลน์แอดนี้มีวิดีโอ tutorial ที่เฟื่องไปสอนไว้ด้วยนะคะ
อยู่ในโลกออนไลน์ไปหากันได้สำหรับใครที่อยากทำร้านค้า